มาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนดีดูคนสู้ชีวิตกันหน่อย
มาดูเด็กปสองคนนี้ที่อุดรธานีครับ
ชีวิตรันทศต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียน
แถมยังต้องดูแลญาติพี่น้องดูแลคุณยาย
และเฝ้าคุณแม่ที่ป่วยด้วยโรคหอบหืดนะครับ

เด็กปสองตัวเล็กนิดเดียวคุณเนี่ย นี่ไง

นี่ครับเด็กชายอัธพลบุญมีหรือน้องฟีโน่นะฮะ

ปั่นจักรยานออกจากบ้านพักไปโรงเรียนบ้านบอกคำ
ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ระยะทางในการปั่นจักรยานทุกวันคือ สี่ กิโลเมตร
น้องฟีโน่อาศัยอยู่กับนางศรีพักดีอายุ หกสิบ ปี
และนางแดงบุญมีอายุหกสิบห้าปี
นายศรีนะฮะนายศรีพักดีเป็นคุณตานะครับ
แล้วก็นางแดงเป็นคุณยายนะครับ
ไม่สะดวกต้องใช้เหล็กพยุงตลอดเวลาครับ
ส่วนแม่น้องฟีโน่ป่วยด้วยโรคประจำตัว

ก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำนะครับ
อกจากนี้ยังมีน้องชายคนเล็กอีกคนนึงนะครับ

ในวันที่ผู้สึกข่าวของเราไปทำข่าวครับ
น้องฟีโน่เขาป่วยพอดีไงคุณเนี่ยป่วยเลย
ผู้สื่อข่าวก็ช่วยกันเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับ

และทีนี้ทางภูมิในการโรงเรียนบ้านบอกคำคือ
พอธรรมรัฐธรรมพุทธวงศ์ก็ได้พาไปโรงพยาบาล
ก่อนกลับไปพักฟื้นที่บ้านด้วยนะครับ
พอบอกว่าน้องฟีโน่การเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี

เมื่อออกไปเยี่ยมบ้านก็พบสาเหตุที่ทำให้ขาดเรียน

หรือวันไหนที่คุณตาออกไปทำงานรับจ้าง
ก็ต้องทำหน้าที่ในการเลี้ยงน้องช่วยคุณยายอีกนะครับ
คือดูแลภาระกลายเป็นภาระของเด็กคนหนึ่งอะคุณตัวเล็กนิดเดียวเด็กคนหนึ่งอยู่ปสองเองนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยทางโรงเรียนได้ช่วยเหลือด้วยการซื้อชุดนักเรียนให้จัดอาหารกลางวันฟรีบางวันครูก็ห่ออาหารเนี่ยให้นำค่ะใช่

ส่วนผู้ใจบุญครับเราบอกบุญบอกต่อกันหน้าจอเลยนะครับ
ก็สามารถบริจาคเงินช่วยเหลือน้องฟีโน่
ผ่านทางโรงเรียนบ้านบอกคำได้
ซึ่งทางโรงเรียนนะครับได้เปิดบัญชีร่วมกับน้องฟีโน่
เพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อไปนะครับ
ติดต่อไปที่โรงเรียนบ้านบอกคำนะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีได้เลยนะครับ